คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ในที่สุดค่ะก็ถึงเวลาที่ชาวอเมริกันรอคอย
จากนโยบายอเมริกาต้องมาก่อนค่ะก็เปลี่ยนเป็นอเมริกากลับมาแล้ว
แน่นอนค่ะว่าการประกาศกลับมาครั้งนี้ของอเมริกาเป็นเหมือนแสงสลัวแห่งความหวังค่ะ
เพราะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีที่ชาวอเมริกัน
ประสบความยากลำบากมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ
ตกงานอีกกว่า เก้าล้านสี่แสนคน
ที่เป็นชนวนการประท้วงแล้วก็ก่อจราจนไปทั่วประเทศ
พอมาปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
เริ่มต้นได้ไม่กี่วันนะคะก็มีเหตุปลุกระดมก่อจลาจล
ที่อาคารรัฐสภามีการพยายามเข้าขัดขวางการรับรองคะแนนเสียงของคณะผู้เลือกตั้ง
โดยมีหัวเรือใหญ่ค่ะคืออดีตประธานาธิบดีทรัมป์
ที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ค่ะ
แต่สุดท้ายค่ะใบเดนก็ผ่านพ้นเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้
พร้อมกับคำมั่นสัญญาในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐว่า
จะฟื้นฟูคุณค่าของชาวอเมริกันให้กลับคืนมา
ขณะเดียวกันค่ะก็จะเอาชนะวิกฤตต่าง
ที่ทำให้อเมริกาตกต่ำตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ
ไบเดนจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
เดนได้เสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่าเกือบสองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ โดยภายใต้วงเงินดังกล่าวนี้นะคะ
มีการวางแผนให้ชาวอเมริกันค่ะได้รับการฉีดวัคซีนทุกคน
รวมถึงเช็คเยียวยาประชาชนค่ะที่จะเพิ่มวงเงินจากหกร้อยดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท เป็น สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มเงินช่วยเหลือการว่างงานอีก สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อเดือน
รวมถึงเงินทุนช่วยเหลือแก่โรงเรียนต่างๆค่ะ
ในการกลับมาเปิดอีกครั้งอย่างปลอดภัย
สำหรับอเมริกานะคะปีที่ผ่านมาเนี่ย

จะเห็นค่ะว่ามรสุมที่กระหน่ำซ้ำเติม
มีความคล้ายกับของไทยไม่น้อยค่ะ
ทั้งวิกฤตโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมือง
และหากคิดจากมรสุมที่ว่านั้นค่ะ
หากเรานะคะอยากจะประกาศกล้องว่าปี สองพันห้าร้อย
ในเมื่ออเมริกาเปลี่ยนแล้วนะคะไทยเปลี่ยนแปลงได้ไหม
คำตอบก็คือเปลี่ยนได้ค่ะ
แต่การจะเปลี่ยนให้เป็นประเทศโฉมใหม่
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือไทย
นักวิชาการอาวุโสบิลจอร์จค่ะแห่งมหาวิทยาลัยฮาวาด
เขียนหนังสือเป็นผู้นำไม่ต้องซ้ำแบบใคร
ได้บอกไว้ว่าต้องมองให้ไกลกว่าการแก้ปัญหาวิกฤตฉุกเฉินเหล่านี้ค่ะ
ข้อแรกนะคะต้องสร้างแรงงานแนวหน้าหลังจาก
ที่สามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ให้อยู่ภายใต้การควบคุมได้แล้วนะคะ ลำดับแรกที่เราควรทำนะคะ ก็คือให้เกียรติแรงงานแนวหน้าในฐานะฮีโร่ของการแพร่ระบาดครั้งนี้ค่ะ

พวกเขาต้องเผชิญความยากลำบากมากมาย
โดยเฉพาะค่ะการลดทอนคุณค่าทางจิตใจ
แล้วก็การกดขี่ค่าแรงในกลุ่มคนที่มีทักษะแต่ไร้ใบปริญญาค่ะ
รวมถึงรายได้ที่ลดลงแล้วก็ตำแหน่งงานที่หายไปเหล่านั้น
จากการที่อุตสาหกรรมการผลิตไม่สามารถขับเคลื่อนได้ตามที่หวัง

ที่ไม่สามารถปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้ทัน
ดังนั้นค่ะจึงต้องเร่งฟื้นฟูตำแหน่งงาน
แล้วก็เพิ่มค่าแรงและผลประโยชน์ตอบแทนให้กับพวกเขาค่ะ

ถ้าพูดไปแล้วก็คือยึดค่าแรงขั้นต่ำเกณฑ์เท่าเดิมมานานหลายปีค่ะ
อเมริกาอยู่ที่เจ็ดดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงนะคะ
หรือประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมง
เลยมีการเสนอว่าควรขยับมาอยู่ที่เริ่มต้น สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อชั่วโมงแทน
ขณะที่ไทยค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อวัน
ในกรุงเทพนะคะ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน
เลยมีการเสนอว่าควรขยับมาเป็น สี่ร้อย บาทขึ้นไปต่อวันดีหรือไม่

เมื่อเทียบกับค่าครองชีพแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วย

ก็ควรปรับปรุงระบบการศึกษาใหม่
โดยภาครัฐนะคะต้องเป็นคนจัดหาทั้งแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย
แล้วก็การศึกษาวิชาชีพหลังระดับมัธยมศึกษาค่ะ
เพื่อให้แรงงานเหล่านั้นนะคะสามารถเพิ่มทักษะให้ตรงกับความต้องการ

หรือแม้แต่ชุมชนธุรกิจเองนะคะก็ควรจับมือกับหน่วยงานท้องถิ่น
ในการฝึกอบรมเพิ่มเติมแก่แรงงานเดิมแล้วก็ลูกจ้างใหม่ค่ะ
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานแห่งอนาคต
เพราะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะจะช่วยทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้นั้นดีขึ้นค่ะ
ข้อสองค่ะ ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน
แน่นอนว่าการมองไกลนะคะต้องไม่ใช่แค่การปรับปรุงถนนหนทาง
หรือโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นนะคะต้องเกิดในระบบขนส่ง
ตั้งแต่พลังงานทดแทนแล้วก็พลังงานไฟฟ้าให้กระจายไปทั่วประเทศค่ะ
รวมถึงการยกระดับการสื่อสารบรอดแบนด์นะคะที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ชนบทแล้วก็เมืองเล็กเนี่ยมีความเท่าเทียม
ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ซึ่งหากทำสองอย่างนี้ได้นะคะก็จะช่วยให้การทำงานทางไกลหรือรีโมททำได้มากขึ้นค่ะ
และต้องเร่งให้เกิดการใช้พลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ให้มากขึ้นด้วย
ข้อสามค่ะ การขยายการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ
ทุกคนนะคะสมควรได้รับการเข้าถึงการดูแลสุขภาพอย่างเท่าเทียม
ไม่ว่าจะเป็นการทำประกันกับบริษัทเอกชน
การทำประกันกับหน่วยงานของรัฐ หรือจะเป็นโครงการของรัฐบาลก็ตามค่ะ
อเมริกานะคะก็ยังมีกลุ่มที่ไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพเหล่านั้นได้
ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลให้กลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ
ส่วนไทยเองนะคะนโยบายการดูแลสุขภาพในตอนนี้
แม้จะยังมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ค่ะแต่ก็ยังพบปัญหา
เช่นความเหลื่อมล้ำทางการบริการค่ารักษาพยาบาลแพง
เหล่านี้ค่ะยังเป็นเรื่องที่ภาครัฐต้องรื้อโครงสร้างมาแก้ให้หมดค่ะ
เห็นได้ว่าการวิจัยวัคซีนก็เป็นสิ่งจำเป็นที่รัฐบาลต้องเข้ามาดูแลค่ะ
ทั้งการจัดหาเงินทุนและเครื่องมือแก่เอกชนค่ะ
เพื่อให้มีปริมาณการผลิตที่เพียงพอค่ะ
ข้อ สี่ การปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และก็สภาพอากาศค่ะ
มีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะและก็ส่งผลในเชิงลบ
ดังนั้นนะคะภาครัฐค่ะต้องกระตุ้นให้บริษัทต่างและประชาชน
โดยอาจจะใช้วิธีการเก็บภาษีคาร์บอน
ต่อมาค่ะก็จัดหาเงินทุนในการวิจัยแหล่งกำเนิดใหม่ของพลังงานทดแทน
ตั้งแต่พลังงานความร้อน สาหร่ายและพืชอื่นๆ
รวมถึงพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมค่ะ
การจัดเก็บภาษีคาร์บอนแล้วดีอย่างไร
คำตอบนะคะก็คืออาจเป็นทุนการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
โดยต้นทุนที่ลดลงของพลังงานทดแทนนะคะรวมกับการเก็บภาษีคาร์บอน
จะสามารถเปลี่ยนพลังงานพื้นฐานแล้วก็สภาพเศรษฐกิจ
ให้เป็นพลังงานรูปแบบใหม่ๆที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นดีขึ้นได้ค่ะ

ส่งเสริมการทำวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิต
ซึ่งรัฐบาลนะคะต้องยกระดับขีดความสามารถในการวิจัยแล้วก็พัฒนา
สำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่กำลังจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต
และการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตนะคะ
ที่จะทำให้บริษัทต่างและก็แรงงานสามารถแข่งขันในสภาพแวดล้อมการค้าเสรี
ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในอนาคตข้างหน้านี้ได้ค่ะ
ซึ่งไทยเองก็ควรจะเปลี่ยนแปลงบ้างใช่หรือไม่คะ
แม้จะมีบางข้อที่เริ่มไปบ้างแล้วแต่ก็ยังเป็นแบบตะกุกตะกัก
เสมอต้นเสมอปลายสักเท่าไหร่ภาพยังไม่ค่อยเห็นมากนัก
ฉะนั้นนะคะเมื่ออเมริกา is back แล้ว Thailand is back บ้างจะเป็นไรค่ะ
ถึงแม้ผู้นำของเราจะยังเป็นลุงตู่คนเดิมอยู่ก็ตาม
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์